ไปดูที่ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยครับ
เมื่อวานนี้ลงฟื้นฟูร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันสนามสามนะครับ สามสนามในรอบแรกที่ผ่านมาของศึก
การนวดด้วยเตียงน้ำแล้วก็การนวดด้วยเก้าอี้ไฟฟ้านะครับ
ก่อนจะลงฝึกซ้อมต่อในช่วงค่ำเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
จะเดินทางจากประเทศไทยไปประเทศตุรเคียในคืนนี้นะครับ
เวลายี่สิบสามนาฬิกานะครับเพื่อเตรียมแข่งขัน
พบกับเจ้าภาพตุรเคียในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ
เวลาสี่ทุ่มครึ่งต่อไปครับ ไปดู นี่ครับ
ถือว่าเป็นไฮไลท์เมื่อวานเลยนะครับศึกมวยคูดามไฟท์สิบหกนะครับ

เป็นการพบกันระหว่างแนทเกษรินครับกับอาร์มี่แม็กซิม
ถือว่าแฟนมวยนี่รอดูคู่นี้แน่นอนนะครับ
คู่นี้ชกกันในระบบสองยกยกละหนึ่งนาทีทั้งคู่
ออกลีลาแม่ไม้มวยไทยกันเต็มที่ครับก่อนขึ้นชกก็แน่นอนครับ
ไหว้ครูก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปชกกัน นะครับ
โชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยนี่ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ
ชกก็เป็นไปอย่างสูสีครับก่อนที่กรรมการสามคนนั้น
ตัดสินให้เสมอกันด้วยคะแนน สิบต่อเก้า เก้าต่อสิบ แล้วก็ สิบต่อสิบ นะครับ
ถือเป็นคู่ประกอบรายการที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟน
ที่ซื้อตัวเข้าชมได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
เอาละครับมาดูความพร้อมแล้วกันนะครับ